ไปดูที่สันป่าตองเชียงใหม่หน่อยนะคะ คือพวกนี้มันเป็นพวกฉวยโอกาสจริงๆคุณผู้ชม ช่วงโควิดระบาดมีการประกาศเคอร์
ตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่ห้ามออกจากบ้านมันไปเลยค่ะมันห้ามออกจากบ้านไหมมันไปค่ะ
นี่ค่ะไปที่ตลาดนะคะตลาดกลางมะจำโรงที่สรรป่าตองเชียงใหม่ไปงัดร้านขายของชำได้ทั้งเหรียญประมาณเจ็ดร้อยบาท
มัมม่าน้ำอัดลมพระเครื่องแถมมารยาทดีจ้า
ก่อนไปโบกมือบ๊ายบายนั่นไงยังปิดเต็นท์ให้อีก โอ้โหแสบจริงๆ
จากการสอบถามเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเดือดร้อนนะคะเจ้าของ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละครใช่ค่ะยิ่งกว่าละครเนี่ยเคราะห์ซ้ำกรรมซัดมากนะคะมันโดนแบบเนี้ย
คือเจ้าของโพสต์บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงคืนวันพุธเวลาสักประมาณสี่ทุ่มสามสิบหกนาที
กล้องวงจรปิดเห็นหมดเลยนะคะคนร้ายลงมือขโมยของแล้วก็ออกจากตลาดช่วงโควิดระบาดแบบนี้
เคอร์ฟิลล์สี่ทุ่มถึงตีสี่นี่ช่วงเวลามันก่อเหตุเลยนะ
ห้าทุ่มสองนาทีคุณตำรวจตามด้วยผิดหลายข้อหาเลยนะ เออเอาไป
ช่วงเช้าเจ้าของโพสต์บอกว่ากะว่าจะมาเปิดร้านตามปกติสักหน่อย
ไปพบว่าลิ้นชักเก็บเงินภายในร้านเนี่ยถูกคนร้ายงัดเสียหายได้เงินไปสักประมาณเจ็ดร้อยบาทเป็นเงินเหรียญนะคะ
พร้อมกับพระเครื่องก็ถูกขโมยไปมาม่าน้ำอัดลมปลากระป๋องต่างมันเอาไปหมดเลยค่ะ
พฤติกรรมกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
ความเดือดร้อนใจของเจ้าของโพสต์มีต่อค่ะ
ไปถามเพื่อนที่ขายของในตลาดสดที่เนี่ยที่เดียวกันเนี่ย
ปรากฏว่าอีกสองร้านก็โดนขโมยเช่นเดียวกันนะคะ
ทั้งสามร้านก็เลยจูงมือกันไปที่สพสรรป่าตองไปแจ้งความต่อตำรวจ
ให้ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายมาหน่อยแหม่กล้ามากเจ้าของโพสต์บอกว่า
คือปกติแล้วเนี่ยช่วงนี้เคอร์ฟิลล์ใช่ไหมตลาดเนี่ยก็จะปิดเร็วกว่าปกติสองทุ่มก็ปิดกลับกันแล้ว
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้คนร้ายเนี่ยมันเข้ามาได้ยังไงเข้ามาทางช่องทางไหนนะคะ
นี่ความเดือดร้อนของแม่ค้าที่สรรป่าตองที่เชียงใหม่ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดกาลสินเมื่อวานนี้เรานำเสนอนะคะ
ฉวยโอกาสพวกมิจฉาชีพฉวยโอกาสช่วงโควิดใครก็กลัวค่ะ
เดินทางเข้าไปในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเห็นคุณยายเนี่ยนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะ
บอกคุณยายคุณยายผมเป็นหมอเดี๋ยวผมฉีดยาฆ่าเชื้อให้แต่คุณยายต้องอาบน้ำก่อนนะ
และช่วงที่คุณยายเข้าไปอาบน้ำนี่แหละค่ะ
มันขโมยโทรศัพท์มือถือทองของคุณยายแล้วก็เงินของคุณยายไปได้ไปสี่หมื่นบาท
ตอนนี้มีข่าวดีตำรวจทำหน้าที่เร็วมากค่ะ
ติดตามตัวแล้วก็ไปจับกลุ่มตัวเจ้ามิจฉาชีพคนนี้ได้แล้วเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายวันละชนสิงห์ทองอายุสี่สิบเก้าปีได้พร้อมของกลางเลยค่ะ
รถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปก่อเหตุมันไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะ
สินหลายรายการตามที่คุณยายบอกหายเลย
ไม่ว่าจะเป็นทองคำเงินสดนาฬิกาหมวกกันน็อกถุงมือ
กระเป๋าสะพายโทรศัพท์มือถืออะไรต่างเนี่ยนะคะ
แบ่งเป็นทั้งของกลางที่ได้จากคุณยาย
แล้วก็ของกลางที่ใช้ในช่วงของการก่อเหตุ
ก่อนหน้านี้วันที่เจ็ดเมษายนพฤติการของเขาก็คือในวันละชนเนี่ย
แต่งกายเหมือนคุณหมอเลยบอกออกไปตรวจโรคโควิดในหมู่บ้านซะหน่อย
และบอกว่าไปตรวจฟรีด้วยนะพื้นที่ที่เข้าไปก็คือตำบลหลักเมือง
จากนั้นค่ะไปเจอเหยื่อก็คือคุณยายเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางสุนทรสุริยะก้านตรงอายุเจ็ดสิบหกปี
ไปหาหน้ากากอนามัยมาสวมใส่เพราะจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจ
และหลังจากนั้นก็ขโมยเงินไปแปดร้อยบาท
หลังจากนั้นไปก่อเหตุอีกหนึ่งที่ค่ะขี่รถจักรยานยนต์ไปที่บ้านของนางสมัยมุสิกา
เน้นคนสูงอายุทั้งนั้นเลยอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีตำบลถัดไปค่ะตำบลโพลงาม
ก่อเหตุลักษณะเดียวกันแต่ครั้งนี้ไม่ได้ทรัพย์สินใดไป
ก็เลยไปก่อเหตุซ้ำที่บ้านของนางทรบุญรอด
โดยออกอุบายว่าให้คุณยายทอนไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวออกมาจะพ่นยาฆ่าเชื้อโควิดให้ฟรี
แต่หลังจากคุณยายอาบน้ำเสร็จออกมาของหายหมดเลยค่ะ
จากการสอบคำผู้ต้องหานะคะสารภาพว่าก่อเหตุจริงบ้านสามหลังเนี่ย
หลายตำบลเนี่ยก่อเหตุจริงโดยก่อนหน้านี้มีอาชีพเป็นในหน้าซื้อไม้บ้านเก่า
แต่เนื่องจากโรคโควิดระบาดหาซื้อไม้ก็ไม่ได้เงินก็ไม่มีก็เลยตัดสินใจมาเป็นโจร
จากนั้นค่ะตำรวจตำรวจควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาควบคุมตัวดำเนินคดีพร้อมทั้งเตือนประชาชนด้วยนะคะ
อย่าปล่อยให้ผู้สูงอายุอยู่บ้านเพียงลำพังเพราะอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ค่ะ